เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เจมส์ธีรดลกันบ้างนะคะ
หนุ่มคนนี้เปลี่ยนอารมณ์หน่อยหลายคนเชียร์ให้แต่งหญิงกันไปเลยไม่รู้ว่าเพราะว่าหน้าหวานหรืออะไรนะ
เมื่อวันก่อนเพิ่งจะทำผมสีดำถัดมาอีกวันคุณย้อมผมเป็นสีอมแดง
แถมงานนี้ค่ะก็จะย้อมกลับอีกทีนึง
นี่ยังไม่นับนะที่เจมส์ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นผู้ชายชอบแต่งหน้า
เลือกเสื้อผ้าให้ผู้หญิงแต่ยืนยันว่าไม่ถึงขั้นใส่สายเดี่ยว
ขึ้นนะคะการที่แต่งแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเกย์หรือเป็นอะไรนะ
มันเปลี่ยนไปความคิดมันเปลี่ยนไป
เราไปฟังหนุ่มเจมส์พระเอกเจ้าสำอางเขาชี้แจงกันหน่อยค่ะ
หน้าผมยังเหมือนเดิมหน้าผมยังเหมือนเดิม
คนน่าจะจำได้ค่ะแต่ว่าน่าจะเซอร์ไพรส์เรื่องแบบการทำสีนี่แหละ

แต่งจัดขนาดนั้นแล้วก็แต่เวลาออกงานอาจจะเยอะหน่อย
แต่อย่างที่เคยบอกคือผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้

เราทำแล้วเรามั่นใจหรือว่าเราทำแล้วมันมันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มัน

แต่ว่าเรารู้ว่าเราชอบแบบไหนเรายังไง
มันผมรู้สึกว่าเราสองพันสิบแปดแล้วจะสองพันสิบเก้าแล้วมันเปิดกว้าง

เห็นหน้าหวานแบบนี้ชอบผู้หญิงนะครับ

ใช่แต่จริงเห็นแต่งกันเยอะนะแบบนี้ในวงการบ้านเรา
โทนี่รากแก่นก็มีพี่ก้องการุณอย่างนี้ก็มี

เห็นชัดเลยแต่งอยู่ประจำนะคะ